ผู้ชายสองคนเขาเถียงกัน
เถียงกันเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโม
แล้วปรากฏว่าเกิดการโมโหฮะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อพาร์ทเมนต์
สูงเจ็ดชั้นถนนลาดพร้าวซอยสี่สิบแปดแยกสาม
แขวงสามเศษนอกเขตห้วยขวางกรุงเทพมนครนะครับ
ตำรวจสนสุธิศาไปตรวจสอบ
พบศพของนายพิชิตชัยเป่งทองอายุแค่ ยี่สิบ ปี

เสียชีวิตอยู่บริเวณลานจอดรถชั้นล่าง
สภาพเลือดอาบครับคางแตกและขาซ้ายหักผิดรูป
กู้ภัยนำร่างไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลประมาธิบดีทันทีนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพิชิตผู้ตายได้เดินทางมาหานายบิ๊ก
อายุสามสิบปีซึ่งเป็นเพื่อนชายคนสนิท
แล้วก็เป็นเจ้าของห้องพักบนชั้นสี่
ระหว่างที่อยู่ในห้องพักทั้งคู่พูดคุยกัน
ประเด็นที่พูดคุยกันคือเรื่องอะไรฮะ
การเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาดาราสาว

จนกระทั่งนะทั้งคู่เนี่ยโอ้โหคุยกันอย่างเคร่งเครียดเลย
เครียดไปเครียดมาเกิดการโต้เถียงกันขึ้นนะครับ
นายบิ๊กอ้างว่าผู้ตายเถียงสู้ไม่ได้
เกิดอาการคุ้มคลั่งทำลายข้าวของในห้องพักครับ
นายบิ๊กเองก็กลัวหนีไปขังตัวเองในห้องน้ำ

กระทั่งผู้ตายเขาโวยวายอยู่ในห้องใช่ไหม

นายบิ๊กออกมาจากห้องน้ำ ไม่เจอไม่เจอนายพิชิตแล้ว
โงกลงไปดูเอ้านายพิชิตตกลงไปจากระเบียงชั้นสี่
ร่างกระแทกพื้นข้างล่างจนเสียชีวิตแล้วนะฮะ

อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างละเอียด
โดยเฉพาะเพื่อนบ้านห้องข้างเคียงเพิ่มเติมนะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกัน
หรือว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน
หรือจัดฉากกระโดดลงมาจากระเบียงหรือไม่

เพราะความเครียดจากการทะเลาะกันเรื่องคดีคุณแตงโม
หรือมันเป็นเหตุฆาตกรรม
ตอนนี้จะเชิญญาติพี่น้องผู้ตายมาให้ปากคำ
ผู้ตายมีประวัติการรักษาตัว
ด้วยอาการทางประสาทหรือว่าเสพยาเสพติดด้วยหรือไม่นะครับ
รวมถึงต้องตรวจสอบสภาพจากกล้องภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อพิสูจน์ความสอดคล้องกับคำให้การนะฮะ

มาสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

แต่คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าอธิบดีกรมสุขภาพจิต
แพทย์หญิงอำพรนะคะเบนจพลพิทักษ์

คือออกมาเตือนประชาชนเรื่องของการติดตาม
ข่าวสารคดีของคุณตังโมว่า
อยากจะแนะนำให้เสพสื่อกันแบบพอประมาณ
ใช้ความรักความห่วงใยในทางสร้างสรรค์
ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับผลกระทบทางจิตใจจากข่าว
อย่างเช่นการเสพข่าวจนไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ
หรืออ่านข่าวจนทำให้ต้องไปทะเลาะกับคนอื่น
ก็อยากจะขอให้ลดการเสพข่าวลง

ไม่จำเป็นต้องอ่านทุกข่าวทุกความคิดเห็น
และเรื่องของการรับข่าวสารทั้งวัน

อาจทำให้เราไปเกิดอารมณ์โกรธทับซ้อนลงบนความโศกเศร้า
ทีนี้ตรงนี้มันจะยิ่งทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นไปอีก
เพราะมันมีสองอารมณ์ที่อยู่ในใจเรานะ

นะฮะ อืมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสังคมเนี่ยไปปลุกเร้ากันเองแบบนี้ไปเรื่อย
ทางด้านของคุณหมอบอกนะคะว่ามันมีโอกาส
ที่มันจะไปแทรกแซงกระบวนการสอบสวน
หรือการที่มีการไปตัดสินคนบางคนไปก่อน
ก็อาจจะทำให้สูญเสียนะคะคนอื่น
เขาบอกว่ามันจะเหมือนกับว่านอกจากไปเปลี่ยนแปลงคดีแล้ว

ก็อาจจะทำให้เนี่ยค่ะมีใช้คำว่า
กำลังสูญเสียคนอื่นให้ตายทั้งเป็น
เขาเรียกว่าแบบนี้สังคมลงโทษ
บางทีสังคมตัดสินใครบางคนไปแล้ว
ทำให้คนนั้นเขาบอกโอ้โหทำไมเขาต้องโดนตัดสินแบบนี้
มันก็จะกลายเป็นว่าคนคนนั้นอาจจะตายทั้งเป็นได้ใช่ค่ะ
ก็อยากให้สังคมพึงระวังเรื่องของการเสพข่าว
เกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมกันไว้ค่ะ
หมอเตือนเลยบอกว่ามันจะเป็นการปลุกเล้าอารมณ์ลบของคนเรานะฮะ